คุณพูดเรื่องการรณรงค์ในช่วงปีใหม่

เมื่อวานนายกเขาก็ไปเปิดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนนะ

ไม่รู้วันนี้ท่านตื่นมาอ่านหน้าหนึ่ง
หลายสื่อเนี่ยจะจี๊ดหรือเปล่า

สาวตีสีหน้ารับเบื่อนายก
คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เรามีภาพจังหวะช่วงนั้น

แต่ว่าไปดูบรรยากาศโดยรวมก่อนนะคะ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปที่สถานีขนส่งหมอชิด
ไปเปิดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนปีใหม่ปลอดภัย

ก็ต้องไปตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของพนักงานขับรถ
แล้วก็โชว์เป่าเครื่องวัดระดับแอลกอฮอล์

นี่ เพราะว่าฉายาอีเหนาเมาหมัดไง
มีเหน็บนะ มีเหน็บ เออ
เสร็จแล้วก็เดินพบปะประชาชน

จังหวะหนึ่งค่ะที่มีผู้หญิงคนนึงนั่งอยู่
แล้วสีหน้าสีตานี่โอ้เธอไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นัก
แล้วนายกก็ถามไงเบื่อนายกไหม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแล้วกันจังหวะช่วงนี้ค่ะมันเป็นยังไง
เบื่อนายกใช่ไหมเนี่ย ใช่ป่ะเบื่อใช่ไหมโอเคไม่เป็นไร

คุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนไทยจำไว้ ไม่เป็นไรขอบคุณที่เบื่อ

ได้มุมนี้ไม่เห็นนะ ถ้าเกิดเป็นอีก มุมนึงหลังนายกจะเห็นสีหน้าของเธอเลย มันมีอีกมุม นึง
คือแบบคือหน้าตาไม่เอาแล้วอะ เออ หน้าเซ็งมากอะ เอาแต่นายกเขาก็คมนะ
บอกว่าคุณเบื่อผมไม่เป็นไรแต่ผมเบื่อคุณไม่ได้เพราะว่าคุณคือคนไทยจำไว้
แต่เสียงท่านก็เข้มนะ เออเข้มนะ
ทีนี้นายกรัฐมนตรีก็ขอความร่วมมือเรื่องของการลดอุบัติเหตุแหละ
พยายามหามาตรการต่างที่มีความเหมาะสมสังคมเองก็ต้องช่วยกันดูแล
ให้นึกถึงคนอื่นนึกถึงครอบครัวตั้งสติในการเดินทางรวมถึงให้ถอดบทเรียนจากเทศกาลต่างๆที่ผ่านมาทั้งปีใหม่ทั้งสงกรานต์
นายกบอกว่าปีใหม่ปี หกสาม นี้อยากขอของขวัญจากประชาชน
คือให้คนไทยเนี่ยขับขี่รถอย่างมีสติ และตัวนายกไม่ได้ไปฉลองที่ไหนนะคะ
นายกบอกว่าเดี๋ยวผมจะสวดมนต์เผื่อคนไทยให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ผมคาดหวังอย่างยิ่งว่าในการเทศกาลปีใหม่ปีนี้เราจะลดให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าถ้าจะพูดว่าอยากให้
มันศูนย์เปอร์เซ็นต์มันจะได้หรือเปล่า มันอยู่ที่พวกเราทุกคนน่ะนะวันนี้เริ่มเริ่มเริ่มติดตามผลเลยใช่ไหม ช่วงปีใหม่เนี่ยนะเพราะฉะนั้นมันทั้งปีแหละครับมันสูญเสียทั้งปีอะนะไม่ใช่เฉพาะปีใหม่ถ้ารวมๆไปแล้วทั้งปีเนี่ยมันสูงมากอันดับต้นๆใช่ละเราต้องลดให้ได้ให้มากที่สุดหรือไม่เกิดขึ้นเลย
ก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นไม่เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ